กลับมาในช่วงนี้อัปเดตตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดกันหน่อยนะคะ
คุณนัทพงศ์ค่ะวันนี้ถ้าไปดูตัวเลขเนี่ยนะคะ
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยวันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รายนะคะ
ตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเอ็ด รายค่ะ นี่ค่ะ
สำหรับตัวเลขของผู้ติดเชื้อในวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ก็ต้องบอกว่ายังสูงอยู่นะคะยังสูงอยู่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
ยอดติดเชื้อสะสมตั้งแต่แพร่ระบาดมาตอนนี้นะคะถ้าดูตัวเลขเนี่ย
หกแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า รายแล้ว
ตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ศพด้วยกันนะคะ
แล้วก็มีตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งที่ต้องดูก็คือผู้ที่รักษาหายและกลับบ้านแล้ว
วันนี้มีถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ รายนะคะ
ซึ่งอยู่ระหว่างการรักษากว่า สองแสนเก้าพัน รายด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่น่าห่วงก็คือตามจังหวัดต่างนะคะ
เพราะว่ามีการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นนะคะในจังหวัดสีแดงเข้ม
ถ้าดูที่สมุทรสาครค่ะล่าสุดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
รายงานว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ราย
แล้วที่นี่ก็มีผู้เสียชีวิต แปด ศพด้วยกันนะคะ นี่คือสถานการณ์ที่สมุทรสาครล่าสุดนะคะ
นครราชศรีมานะคะวันนี้ก็ตัวเลขสูงค่ะ
มีรายงานผู้ติดเชื้อในจังหวัด สี่ร้อยสิบสอง รายคุณผู้ชม มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สอง ศพ
แล้วตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดก็ใช้มาตรการ Bubble and Seal ใน เก้า คลัสเตอร์ที่มีการแพร่ระบาดในตอนนี้นะคะ
ไปดูทางใต้หน่อยค่ะปัตตานีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าห่วงนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังเพิ่มสูงเรื่อยเรื่อยนะคะทางจังหวัดปัตตานีเนี่ย
รายงานบอกว่าวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สามร้อยห้าสิบเก้า ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกันค่ะล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
สั่งปิดห้างบิ๊กซีสาขาปัตตานี สิบสี่ วันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
เป็นต้นไปเพื่อที่จะได้มีการควบคุมโรคแล้วก็ติดตามกลุ่มเสี่ยงนะคะ
กับพนักงาน สามร้อยเจ็ดสิบหก ราย ปรากฏว่าไปพบผู้ติดเชื้อ หกสิบแปด รายนะคะ
ก็ต้องสั่งปิดห้างเลยแล้วหลังจากนี้ก็ต้องไปตรวจ
หาเชื้อกับคนในครอบครัวของพนักงานทั้งหมดแล้วก็ตรวจหากลุ่มเสี่ยง
เพื่อที่จะ ไปตามขั้นตอนของการกักตัวต่อไปนะคะ
ขณะเดียวกันที่ท่าเทียบเรือสะพานปลาที่ตำบลบานาอำเภอเมืองปัตตานี
ตลาดสดแพร่ปลาจุดลงปลาก็ปิดให้บริการนะคะวันนี้หนึ่งวัน
เพราะว่าสาธารณสุขต้องปูพรมเพื่อที่จะตรวจหาเชื้อในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็ยังมีแรงงานข้ามชาติอีก หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะตรวจอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการตรวจหาเชื้อในกลุ่มนี้ไปแล้วหกร้อยคน
ในหกร้อยเนี่ยพบมีเชื้อ สี่สิบห้า คนด้วยกัน วันนี้ก็ต้องปิดตลาดเลยนะคะ
แพร่เลยเพื่อที่จะตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ